ไม่ใช่กาต้มน้ำอีกานี่แหละ

เขาบอกไม่ใช่กากินังด้วยแหมนี่ก็เข้าช่วงตรุษจีนจะกากินัง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอีกาตัวนี้ครับมันแปลกประหลาดเขาบอกว่ามันมาให้โชคกับชาวบ้านนะฮะ
นี่พาไปเลยครับที่วัดวิสุทธิศรีสุมังคลารามหรือว่าวัดหนองไผลล้อม
ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาอีกาตัวนี้แหละ อืม

ดูมันเชื่องไหม เชื่องมากนะดูรูปหัวได้เป็นสุนัขเป็นแมวเลย

จริงครับแล้วเจ้าตัวนี้เป็นที่รักของคนในวัด
เขาบอกว่ามันสามารถ ให้โชคให้ลาบได้
เอาพูดภาษาชาวบ้านตรงเลยคือมันมาใบ้

แต่มันมาใบ้ของดีของเด็ดตามแผงลอตเตอรี่
อ๋อก็คือเหมือนไอ้เจ้าแมวไอ้โทนน่ะนะ
อารมณ์คล้ายอย่างนั้นเอออย่างนี้ต้องไปถามพระที่นี่นะครับ เป็นเซเลบเหรอ
ก็คือหลวงตาวัญชัยติสาโรเป็นพระลูกวัดหนองไผลล้อม
ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เลี้ยงอีกาตัวนี้
ก็เล่าให้ฟังว่า อีกาตัวนี้มี ญาติโยมนำมาฝาก ให้เลี้ยง ไม่ไปไหนแล้วมันมีมัน มีหมู่ มาอยู่ ห้าหก
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เลี้ยงได้ปีกว่านั่นแหละ
วันหนึ่งเจ้าอีกาตัวนี้มันร้องออกมาเป็นเสียงประหลาด
ยังไง มันไม่ใช่กากากากากากากากา

เดี๋ยวคุณเหมือนลิ้นไก่สั้นนะ

แต่เขาบอกว่ามันเปล่งเสียงออกมาเป็นตัวเลขได้

พอชาวบ้านได้ยินเขาก็ไปตีความกันไง
เสร็จปั๊บเขาก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่
เป็นไงล่ะ ได้โชคได้ลาบกลับมา

แต่วันที่ผู้สื่อข่าวของเราลงไปเนี่ย
อีกามันไม่ร้องสักแอะ เราเลยไม่มีเสียงให้ได้ฟัง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
สรุปแล้วมางวดนี้มันมันให้อะไรหรือเปล่า
ใบ้แล้วไง ตอนนี้มันใบ้แล้ว แต่เล่าให้ฟังเฉยๆนะ
เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมา
กันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่พอพูดแบบนี้แล้ว
คุณผู้ชมที่จะไปที่วัดหนองไผลล้อมที่โคราชบอก ไหน ค่ะ

ก็บอกว่ามันใบ้ มันใบ้คือมันไม่พูดแล้ว
พูดแล้วเดี๋ยวมันดังคนเอาไปตีกันหมด